ประกาศขอความร่วมมือแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าให้งดไปเชียร์ที่สนาม
เพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นจากผู้ไม่หวังดี
และอาจนำมาซึ่งความสูญเสียของทุกฝ่ายนะครับ
รวมถึงกระทบต่อศรัทธาของแฟนบอล
หลังจากทั้งสองทีมเคยมีปัญหาแฟนบอลทะเลาะวิวาสกันหลายครั้ง
ซึ่งก่อนเกมกับเมืองทองในเวลา สิบเก้านาฬิกา
ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที